ไปที่จันทบุรีครับคุณตาคนหนึ่งไปบ้านเพื่อนมา
ขากลับเนี่ยเจอทางที่ไม่แน่ใจว่าคุณตาเขาไม่ชินเส้นทางหรือเปล่าคุณผู้ชม
พลัดตกร่องน้ำข้างทางไปเกือบตายอะ
นี่ครับสภาพรถกระบะโอ้โหคุณผู้ชมดู
เกือบมิดคันนั้นน่ะ ถ้ามีคนขับติดคาในรถ
น่าจะรอดยากคุณผู้ชม โอ้โหมิดเลยอะ
คนขับเนี่ยชื่อคุณตาสุธรรมหรือว่าตาน้อยอายุแปดสิบหกแล้วนะพี่เบิร์ต

คือขณะเกิดเหตุเนี่ยมีพลเมืองดีมาเห็น
ไปช่วยเหลือตาน้อยออกมาจากตัวรถได้ทันนี่ทางซ้ายนี่ตาน้อยนะครับ
ดูไม่ได้รับอันตรายอะไรเลยนะตาน้อย
เมื่อวานนี้ครับตาน้อยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังจะกลับบ้านแล้วที่ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุง
พอขับมาถึงที่เกิดเหตุสองทุ่มเศษครับคุณผู้ชม
ตรงโค้งสบายดีรีสอร์ทนี่แหละจุดเกิดเหตุครับอยู่ใน
บนถนนสายตักศิลป์มุ่งหน้าแยกบุญสมหมู่สิบตำบลท่าช้าง
ตรงนั้นมันมีการก่อสร้าง เป็นการก่อสร้างขยายถนน
แล้วฝนก็ตกลงมาด้วยคุณผู้ชมฮะทำให้น้ำท่วมไหลทาง
ทีนี้ตาแกมองไม่เห็น รถตาแกก็เลยเสียหลักตกลงไปไหลทางครับ
จมลงไปในร่องระบายน้ำนั่นน่ะรถก็จมลงไปจมลงไปเรื่อย
จะมิดคันแล้วจังหวะนั้นโชคดีจริง
ชาวบ้านสองคนผ่านมาครับช่วยดึงตาน้อยออกมาจากรถ
ก่อนน้ำจะท่วมรถเกือบมิดหลังคาครับ
ก็วิ่งมาเฉยๆในลงมาเอ๊ะมันพอรถมันแวบเข้ามาเอ๊ะมันลงไปในลงไปในน้ำนี่หว่า
ผมก็พยายามถอยรถมันก็ไม่ไปนั่นนะไฟมันยังติดอยู่นะ ดับ
คุณลุงขับไปลงในน้ำแล้วคุณลุงก็พยายามถอย
พยายามถอยมันทีนี้พอรู้สึกตัวไม่ไม่รถไม่ work แล้วไม่ทำงานแล้ว
ราะมันไหลมันมันไม่มันไม่ตอบสนองเราแล้ว
นี่แหละครับตาน้อยบอกโอ้โหพอรถมันไหลมันไม่ work แล้วไม่ทำงานแล้วนะ
หลังเกิดเหตุครับกู้ภัยสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรีเนี่ย

ไปงมหามือถือคือมือถือตาน้อยเนี่ยพี่ปุ้ยฮะ

โทรติดต่อญาติแล้วก็แจ้งบริษัทประกัน

เก่งจริงนะ คนงมก็เก่งเนอะ
แล้วก็โทรแจ้งบริษัทประกันเอารถเครน
มาละมาละมาเกี่ยวเอารถกระบะเนี่ย

ถามชาวบ้านในพื้นที่หน่อยว่าเอ๊ะจุดนี้มันมีอะไรเนี่ย
ชาวบ้านบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุตรงเนี้ย
ชาวบ้านบอกผู้รับเหมานะ ไปเอาไฟมาติดหน่อยไหม
ให้คนขับรถผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นไงครับคุณผู้ชมฮะ
ว่ามันมีร่องน้ำลึกอยู่ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันดูไม่ออกว่าตรงไหน
พื้นถนนตรงไหนเป็นร่องน้ำ และยิ่งขับมากลางคืนอย่างที่บอกไป
ตาน้อยแกขับมาสองทุ่มกว่าเนี่ย มันจะดูกลมกลืนกันไปหมดเลยครับ อืม
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน
ก็เคยมีอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
เสียหลักตกร่องน้ำข้างทางใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุของตาน้อยครั้งนี้เลย ค่ะ
แต่ครั้งนั้นที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะมีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคนครับ
ย้ำพิกัดอีก ทีครับ เออเออเออกำลังจะให้ย้ำพอดีเลย
โค้งสบายดีรีสอร์ทถนนสายตากศิลป์มุ่งหน้าแยกบุญสม
ตำบลท่าช้างจังหวัดจันทบุรี
ฝากผู้รับเหมานะฝากหน่วยงานในท้องที่นะครับ
เอาไฟเอาป้ายอะไรไปติดตั้งซะหน่อย
ให้คนขับผ่านมาผ่านไปจะได้เห็นชัดหน่อยนะ
ยิ่งคนไม่ชินเส้นทางนี่เสี่ยงสูงมากนะคะ